ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้พบกับเชอรี่และใบตองค่ะ

เมื่อเช้านี้ตื่นเช้าจะบอกว่าอิ่มบุญมาก

แล้วก็แปดโมงแล้วก็วิ่งเข้ามา รีบหอบข่าวแบบบันเทิง

เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนอนไม่หลับกันเลยเมื่อคืนนี้

ต้องเรียกได้ว่าอยากให้คู่นี้เขากลับมารีเทิร์นกันนะคะ
สำหรับชาคริสและวุ้นเส้น

ไอจีของอดีตคู่สามีภรรยาชาคริสวุ้นเส้นร้อนขึ้นมาทันที
ทั้งคู่นี้นะคะได้โพสต์ภาพคู่แบบแนบชิด
มาด้วยแคปชั่นน่ารักในเวลาใกล้เคียงกันค่ะ
นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้นะว่าหย่ากันแล้ว

หลังจากที่หนุ่มชาคริสไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง

โดยหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ

กลับมารักกันแบบรัวเลยทีเดียว
บ้างก็แสดงความคิดเห็นนะคะว่าเป็นภาพที่
ดูแล้วมีความสุขแล้วก็ทำให้ยิ้มได้จริงด้วยค่ะ

ก็เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์

อย่างสาวเมพิชชนาธิ์คอมเมนต์มาว่า
พี่เขาโสดมะชอบอะ
ไฮโซสาวพลอยชวพรค่ะคอมเมนต์มาว่า

ส่วนดาราสาวพัดค่ะก็คอมเมนต์มาว่า

ตามมาด้วยแหวนแหวนปวริสาค่ะคอมเมนต์ว่า

อันนี้เดี๋ยวฉันเช็คยอดล่าสุดให้คุณผู้ชม

แล้วแค่แบบบังเอิญบังเอิญมาเจอกัน
การถ่ายรูปของเขายังแบบสนิทสนมกันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้นะคะยอดก็

แต่เช้าล่าสุดนี้นะคะเดี๋ยวฉันเช็คก่อน

ตอนนี้นะคะยอดกดไลค์คุณชาคริสครับตอน
อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไลค์ค่ะ
แล้วก็อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คอมเมนต์นั่นเองค่ะ

อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า

วุ้นเส้นตั้งว่าบังเอิญเจอพี่เขา
แล้วก็แอดชาคริสมีลูกวัวน้อยด้วยหนึ่งตัว
กับอีก สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คอมเมนต์นั่นเองค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเชื่อเหลือเกินว่า

หลายต่อหลายคนยังอยากให้คู่นี้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ

เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าหนุ่มชาคริสเข้าไปร่วมงานหนึ่ง

สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเรือนหอร้อยล้าน
ที่กำลังก่อสร้างในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ย

ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะคะหลังจากที่อย่าขาดกันแล้ว
ทำยังไงดีจะเอายังไงต่อไปนะฮะ
ซึ่งหนุ่มชาคริสก็ยืนยันว่าตอนนี้
ยังคงดำเนินการสร้างต่อไป อืม

ตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจว่าจะยังไงดี
ว่าจะลดสเกลหรือว่าจะจะ

แบบเฮ้ยเจ๋งว่ะเออแล้วแม่เราก็ป่วย

แล้วเราก็เอ๊ะหรือเราจะขายตรงนี้วะ

แต่คือตอนนี้มุ่งมั่นว่ายังไงก็สร้างอยู่ดีครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้รีบ

แต่ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยจะใช้เป็นคำว่าเรือนหอได้อีกหรือเปล่า

หรือว่าอนาคตอันใกล้อาจจะต้องขายไปก็ต้องรอติดตาม
แต่ว่ายังคงดำเนินการสร้างต่อ
ยังไงดิฉันก็ไม่ได้ปิดโปรเจกต์
ยังรู้สึกมีหวังถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเซ็นใบหย่ากันไปเรียบร้อยแล้วแต่ความรู้สึกดีเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่กระดาษ
ใช่จริงความรู้สึกมันอยู่ที่ข้างใน
แต่ว่าเมื่อวานนี้ชาคิดเขาบอกเลยว่าตอนนี้เขายังไม่โฟกัสเรื่องงาน
เพราะว่าเขายังมีหน้าที่ที่ต้องดูแลคุณแม่อยู่
คุณ แม่เขาไม่ ค่อยแข็งแรง ช่วงนี้ นะคะ คุณแม่ป่วยอืมใช่แล้วเอาล่ะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกันกด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะกดเลยค่ะอย่ารอค่ะกดกดกดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป แล้ว คุณจะไม่ พลาดชม